อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
อยู่กลางดึกมีผู้ชายคนหนึ่งอุ้มผู้หญิงมาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาล
แล้วบอกว่าผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายจนหมดสติ
ทำบ่งทำบัตรอะไรเรียบร้อยพอส่งเข้าห้องปุ๊บขึ้นรถหนีไปเลย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
อาการสาหัสเลือดออกในสมองเลือดออกในช่องท้องต้องผ่าตัดด่วนแล้วสุดท้ายเธอเสียชีวิตด้วย
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งมาจากศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีค่ะว่า
มีผู้บาดเจ็บถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวกรวิพาดีน้อยอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
อย่างที่บอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเพราะมีเลือดออกในสมองและช่องท้อง
แต่ไม่มีญาติมาด้วยคนที่นำส่งโรงพยาบาลก็หนีไปแล้ว
และต่อมานางสาวกรวิพาก็เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่เปรย์เล่าให้ฟังนะคะว่า
เนี่ยมีผู้ชายขับรถเก่งเชฟโลเล็ตสีขาวไม่เห็นทะเบียนมา
แล้วผู้ชายที่นั่งมาด้วยเนี่ยนะคะเนี่ยก็อุ้มผู้หญิงคนนี้ขึ้นเตียงเปรย์
ส่งเข้าห้องฉุกเฉินพนักงานเขาก็รีบพาเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน
เสร็จปุ๊บผู้ชายคนนี้ก็เอาบัตรประชาชนนะคะไปทำยื่นเป็นเหมือนบัตรผู้ป่วยค่ะ
ไปยื่นไปแจ้งเสร็จปุ๊บพอทำทุกอย่างเรียบร้อย
วิ่งขึ้นรถที่มีคนติดเครื่องรออยู่แล้วก็ขับรถออกไปเลย
ตำรวจก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลและห้องฉุกเฉินแล้ว
เพื่อจะติดตามตัวผู้ชายคนนี้ทั้งสองคนเลยเนี่ยมาสอบสวน
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเจอกับนายชูชาติดีน้อย
พ่อของนางสาวกรวิพาผู้เสียชีวิตนะคะ พ่อเล่าให้ฟังว่า
ลูกสาวมีสามีชื่อว่าไนเปิ้ลอยู่ด้วยกันมาเจ็ดแปดปีแล้ว
ลูกสาวเล่าให้ฟังประจำเลยว่าถูกไนเปิ้ลคนนี้ทำร้ายตลอดเลย

พ่อเคยไปรับลูกสาวกลับมาอยู่บ้านเราด้วยนะ

ขู่บอกว่าถ้ารับกลับไปอีกจะยิงทิ้ง

ลูกสาวเองก็อยากอยู่กับไนเปิ้ลอยากอยู่กับสามี
ก็ไม่ได้ไม่ยอมกลับมากับพ่อด้วย

จนกระทั่งมาเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
บอกพ่อเชื่อเลยคนทำอะไนเปิ้ลนั่นแหละ เลยอยากให้ตำรวจจับตัวนายเปิ้ลให้ได้เร็วที่สุดเอามาดำเนินคดีให้ได้ วันเสาร์นี่แหละมานอนกับพ่อกับแม่คืนนึง

นี่แหละมันจะไปตีกันรับไปแล้วมันก็จะไปฆ่ากันเลยเนี่ย

ผมเข้าใจว่าไม่ถึงตาย

มันเพราะมันเคยตีกันมันไม่ถึงตาย
ครับมันจะฆ่าผมผมเคยมาแจ้งความที่โรงพัก
ร้อยเวรไม่รับแจ้งเป็นเรื่องของผัวเมีย
เคยขู่จะฆ่าพ่อแจ้งความแล้วแต่ร้อยเวรไม่รับแจ้ง
เพราะบอกเป็นเรื่องผัวเมียเป็นเรื่องผัวเมียนี่แจ้งความไม่ได้หรอคะ

ทีนี้ทีมข่าวเราก็ต้องฟังความสองข้างอะเนาะ
ไปที่บ้านไนเปิ้ลไปเจอแม่ของนายเปิ้ลค่ะนางทองมณีประจำเมือง
แม่บอกเหมือนกันว่าไม่รู้เลยว่าตอนนี้ลูกชายอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย
แต่ให้ข้อมูลมาว่าไนเปิ้ลติดยา ที่ผ่านมาเคยมีเมียมาแล้วคนนึงนะ
ซ้อมเมียเหมือนกันค่ะซ้อมจนเมียคนแรกทนไม่ไหวเลิกรากันไป
มาได้นางสาวกรวิพาเป็นเมียคนที่สอง
ก็ยังทำเหมือนเดิมก็ยังซ้อมเมียเหมือนเดิม
แม่ไนเปิ้ลบอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนางสาวกรวิพายังทนอยู่กับลูกชายของตัวเองได้
ทั้งที่ลูกชายเนี่ยซ้อมเป็นประจำอยู่แบบนี้
ชุดสืบสวนสพเมืองอุดรธานีก็ไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าคนที่พาตัวนางสาวกรวิพามาส่งโรงพยาบาลเนี่ย
คือนายกิติหนูกลางก็คือไนเปิ้ลนั่นแหละสามีนั่นแหละ
เคยถูกตำรวจจับในข้อหายาเสพติดแล้วด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยคนนั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นรถกลับไปด้วย
ก็เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาสอบปากคำเผื่อว่าจะได้เบาะแสว่าไนเปิ้ลหนีไปไหน